สาหัสสากันมากจริงค่ะอย่างนักร้องดังคนนี้นะคะน้องโบกี้ไลออน
สิบสอง ล้านวิวคุณผู้ชม เราอาจจะร้องไม่พอเท่าน้องแต่น้องพอ จริงเธอติดโควิดตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม
ตอนนั้นคือสร้างความฮือฮามากเธอโพสต์เลยบอกว่า
ผ่านมาคุณผู้ชมเกือบเดือนแล้วค่ะตอนนี้เธอหายแล้วนะคะ
กลับมาอยู่บ้านแล้วแต่ว่าล่าสุดโพสต์แฟนคลับตกอกตกใจ
ยกเลิกงานหมดเลยอ้าวก็หายแล้วทำไมแบบต้องยกเลิก

บอกว่าเธอตรวจพบอาการไซนัสนะคะแล้วก็โพงจมูกอักเสบค่ะ
ซึ่งเกิดจากภาวะแทรกซ้อนหลังการติดโควิดค่ะ
ก็เลยต้องยกเลิกคิวคอนเสิร์ตทั้งหมดค่ะ
จากแพทย์บอกว่าให้งดใช้เสียงนะคะแล้วก็พักการทำงานชั่วคราวค่ะ
โดยเบื้องต้นนะคะตอนนี้ก็คือยังเสียงแหบแล้วก็เจ็บคออยู่นะคะ
ขณะที่ห้าหนุ่มวงทรีแมนดาวนี่ก็ดังเหมือนกัน
ฮอตมากนะคะหนุ่มกิจเขาเป็นพระเอกด้วยนะนักร้องนำเนี่ยค่ะ
คือเพิ่งหายจากโควิดนะคะหลังจากติดโอมิคอนเกือบยกวง
รอดหนึ่งคนคุณผู้ชมช่วงแรกกิจบอกเลยนะพี่

คือปกตินางชอบร้องเพลงแล้ววิ่งไปวิ่งมาบนเวที

แล้วก็เตรียมจัดความสุขให้แฟนนะคะ

รับรองว่าโอ้โหแบบสนุกสนานจริงนะคะ
เพราะว่าผมจะจัดให้มันเต็มที่เลย

ผมนอนยมอยู่บ้านมาสองปีแล้วพี่

พวกเราเองก็เริ่มได้ทำงานบ้างแล้ว

ทุกคนเองก็มีอาการหมดนะครับ
ตอนนี้ตูนก็หายดีแล้วใช่ไหมครับตูนหายดีแล้ว
ไม่ได้เป็นนะครับอันนี้ไม่มีอะไร

ผมผมเองก็ใกล้แล้วครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ค่ะก็คือสงกรานต์ได้เจอกันแน่นอนกับ เจอกันแน่นอนครับผม ค่ะนะน้องเขา
เขาจะไม่ยมแล้วนะจ๊ะ ค่ะเออ
แจ๊คคะเรื่องดนตรีเนี่ยเราก็รอติดตามกันแล้วกันหนุ่มคุณผู้ชม